นั้นเป็นโบกี้ ตรงนี้

นะคะ อะ วันนี้เป็น งานแรก เลย ห้าสี่สาม สองหนึ่งเป็นไงบ้างวันนี้งาน แรกเปิด

ไม่แดงไม่แดงลูก

ลูก คุณพ่อจะแบบว่า มีไหมอะไร ได้ได้ได้

รับตัวนี้พรีเซนเตอร์ตัวนี้ ก็อย่างแรกเลยคือเราใช้ใช้จริงตั้งแต่แรกเกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ติดต่อมาว่าเออใช้อยู่หรือเปล่าอยากให้ลองใช้ เราก็บอกว่าเคยใช้แล้ว
Super Premium Organic ใช่ แล้วเราออร์แกนิกอืมก็ เรียกว่าปลอดภัยมากๆกับน้องๆ
เราเราได้ลองหาที่มันแบบเป็นออร์แกนิกเพราะเรารู้สึกว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยก็อยากให้แบบว่าเป็นธรรมชาติมากที่สุด
เรียกว่ามันจะไม่มีปัญหาแบบว่าผื่นแดงผื่นคันอะไรอย่างนี้เลยใช่
หรือว่าแบบเขาเรียกอะไรเหมือนผ้าอ้อมบาดขาบาดก้นอย่างเงี้ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่ามันนุ่มมากอย่างแบบ

เราก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันนิ่มมันนุ่มแล้วก็เอ่อซึมซับเร็ว แล้วก็ระบายอากาศได้ดีคือเขาสามารถใช้อย่างเงี้ยได้ตลอดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่จำเป็นที่จะแบบว่าต้องเปลี่ยนค่ะ อืม

ไปบนเวที ผมรู้สึกดีมากที่จริงแล้วพี่โกนึกถึงเรา
เพราะว่า product เนี้ยเราใช้อยู่แล้ว แล้วเราใช้ตั้งแต่ลูกเกิดออกมา

เรารู้สึกว่ามันยิ่งอินมันมันเหมือนเรา
มาให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งครอบครัวเลยรู้สึกว่าแบบ
เราก็สามารถแบบบอกต่อได้เพราะเราเป็นผู้ ใช้จริง ใช่ ใช่
เราเราพูดได้เต็มปากเลยเพราะว่าของมันดีจริงๆแล้วอย่างหนึ่งสำหรับการ
พ่อแม่เนี่ย เราก็อยากที่จะให้ของที่ดีที่สุดของใช้ที่ดีที่สุดสำหรับลูก
เออ ชิมลาง ก็
ก็ก็เป็นของเขานั่นแหละส่วนของเขาเราก็เก็บเก็บไว้ของเขา มี

คือให้ลูกหมดเลย ไม่

อ๋อ คือคืองานนี้หารสี่
พ่อคุณแม่ทำงาน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีอะไรที่แบบว่า เออ ได้แบบ ทำให้เราแบบ happy เออ
บ้างอะไรอย่าง นี้ในส่วนของลูกเราก็เก็บเป็นส่วนของลูก อ่า อ่าอ่า คือยังไงก็ ต้องหารสี่
ไม่ได้เอ่อไม่ได้ถึงขั้นแบบขนาดนั้น เอออย่างนี้

ยังเปิดไม่ได้เพราะ ว่าเขายัง เอ่อเด็กยังไม่ยังมีไม่ได้อะ ยังเปิดไม่ได้ อืม เด็ก แต่ก็แบ่ง

เขาเขารู้เขาเก่ง แต่

เรายังเคยไปทวงเงินแม่เหมือนกันไงเราก็เลยคิดว่า เออลูกๆก็น่าจะเป็นแบบนั้น เออ จริงๆมีงานติดต่อ
มาเยอะขนาดนี้ อืม

ค่ะ ส่วนมากถ้าสมมติว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เกี่ยวกับเด็กอะเราก็จะแบบไม่ ไม่
คือเราได้ทำงานแล้ว

ซึ่งบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจเราก็อย่าง
ตอนถ่าย ถ่ายโฆษณาเป็น ยังไงบ้าง ถ่าย อืม กี่ชั่วโมงคะใช้ เวลา ถ่ายโฆษณาก็
ใช้สองวันเลยนะ สองวันแต่ว่าอืม

ว่าเอ่อก็จะเป็นทีมที่
เคยทำเด็กมาแล้วอย่างความเป็นโขนอา

เป็นแบบไหน ทำงา

ขอบคุณทีมคุณจุ๋มมากๆทั้งสองทีมเลย

เราอยากให้งานที่มันที่มัน

เที่ยวข้างนอกหรือได้ไป

ไม่ใช่งานอะอธิบาย ไม่ถูก เหมือนกัน ใช่ก็เลยเน้นถ้าอันไหน อืม เออเออ

ว่าเออน้องต้องอย่างนี้อย่างนั้นพูดทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่อยากไปบังคับ
อย่างชิ้นแรกเห็นแววเขาไหมคะ อืม เขาก็ได้ตามเด็กปกติแหละเขา ก็ไม่ได้แบบ ว่า เด็กก เออ ยังไม่รู้ เรื่องเนาะ
มีทั้งยิ้มทั้งร้องทั้งอะไรเขาก็คือเด็กธรรมดา แต่วัน

คือคือด้วยความที่เรา

เวทีได้ประมาณห้านาที แล้วผม อืม

อืม ใช่คือแบบ เป็นงานอีเวนท์ที่เงียบมาก เกรงใจ

กรี๊ดแล้วก็เป็นการปรบมือที่แบบ เบา ๆใช่ทุกคน เบาๆ เออ

กันได้นะเขาก็โอเค ใช่ทุกคน เราสองคน เลี้ยงกัน เออ ให้ความ ร่วมมือ แบบ
ความร่วมมือมากน่ารักมากเลยขอบคุณจริงๆค่ะ เราสองคนเลี้ยง

มีความ

เราก็เหมือนเดิมนี่แหละไปไหนเรา
ไปกันแค่ว่าแบบสองคน

วันจะเอาลูกไปด้วย ก็ยก อืม

Call กันกี่ชั่วโมงคะ

มีโครงการทุกทีใช่ไหม

อ่าผมจะพย

อยู่กันมาสนิทสนมกันมาขนาดนี้แล้ว

เออ มันมี feel แบบว่า
เปิดรูปลูกดู อะพี่ก่อน

กันนานๆ เดี๋ยวครั้งหน้าไปไป

ไปนานๆเลยแล้วก็ไม่ต้องรีบกลับ เพราะว่าเออ

ไปเมื่อไหร่ เดือนหน้าไปแล้วมั้ง

อะไรของไปด้วยป่ะ

คิดถึงกว่าเก่า แสดงว่าก็เรียกว่าหลงแหละเราหลงลูก ติด

แล้วพี่เป็นยังไงบ้าง

แล้วก็

แต่ว่าเอ่อ

คือมันก็มันก็ต้อง

โปรโมทเพลง เอ่อแล้วก็

ไม่งั้นอีกวันหนึ่งเราก็จะไม่ได้เจอเขาเลย เออ เรากลับมาเขาหลับแล้ว

เหรียญผ้าอ้อมของเขามี

หล่อไหมคะ?
ต่อไหมคะ สองคนกำลังดีค่ะ เออพี่ป๊อกพี่ป๊อกนะคะ

เหนื่อยกว่าผม เอ่ออยู่ เออ

ให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าเขาอยากหรือไม่อยาก แต่กี้เองไม่อยาก

ก็รู้สึกว่าเออกำลัง กำลัง พอแล้ว

อะไรอย่างเงี้ย มันถามว่ามีเควันนั้นไหม เออ

นิดนึงว่า อ่าไลฟ์สไตล์เรา
แบบไหน เราไม่ชอบอยู่บ้าน
เราก็ต้องแบบรู้ตัวเองอะ

เราเป็นคนแบบ ลุยๆ เพราะฉะนั้นเราจะมือสองมือจะอุ้มลูกยังไงอะ อะไรอย่างเงี้ย เออ

ไม่เราก็เราก็ดูเป็นอนาคตคือตอนนี้ อะแสดงว่าดูเหมือนดูเหมือนป๊อป แสดงว่าดูเหมือนป๊อปก็กำลังจะลุ้น ตอนนี้เลย เอาใจ

ที่บอกว่าคือเราก็เราก็เกรงใจเขาเขา

ก็มาเลยมาเลย ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่

ถ้างั้นก็แล้วแต่ละกัน เออ

ตายายเขาเขากล่อมไหมครับว่า

เออ อืม เขากำลังสนุกกับสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็ช่วยเลี้ยง แล้วก็คือปู่ย่าตายายก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยนะ เราไปทีนึงเนี่ยแม

กำลังกายเพราะอุ้มหลานสองคน ก็พอดีและแค่พาหลาน

อย่างคุณปู่ก็แข็งแรงขึ้นเวลา
มีน้องปกติถ้าแบบ

ขอบ